ที่จังหวัดบุรีรำค่ะบริเวณไร่มันสำปะหลังบ้านหนองตะครองในอำเภอละหารทรายนะคะ
มีการค้นพบเทวรูปสำริดจำนวนสององค์
ซึ่งสภาพก็สมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวค่ะ
นายชมพูเสียมเพชรวัยห้าสิบห้าปี
ชาวตำบลหนองตะครองอำเภอละหารทราย
เป็นผู้พบเทวรูปสำริดนะคะ
ก็ได้นำนายจักริดร่วมกูลประหลัดอำเภอละหารทราย

นายชมพูบอกว่าวันพุธที่สิบเก้าที่ผ่านมาค่ะ
ตัวเองไปไถดินในที่ดินสองไร่เพื่อจะปลูกมันสำปะหลัง
ซึ่งเดิมตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่ามีต้นไม้ขึ้นรกชัด
แล้วก็มีการวางบ่วงจับไก่ป่าเอาไว้ด้วย
หลังจากนั้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมกลับไปที่ไร่อีกครั้ง
เพื่อจะไปดูว่าบ่วงนั้นสามารถจับไก่ป่าได้หรือเปล่า

ไปเจอวัตถุสำริดลักษณะเป็นฐานสี่เหลี่ยมคว่ำ
โผล่มาจากพื้นดินใกล้ต้นมันสัมปะหลังที่เพิ่งปลูก

เห็นเป็นเทวรูปนอนคว่ำหน้าก็รีบกลับบ้านไปบอกภรรยา
พร้อมนำดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้เพื่อขอยกกลับบ้าน
กลับไปอีกครั้งก็เห็นว่ามีสององค์ค่ะ
ความหน้าในฐานสำริดขนาดกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร

ก็นำไปล้างทำความสะอาด
พบว่าเทวรูปและฐานเป็นเนื้อสำริดสภาพสมบูรณ์
โดยลักษณะองค์แรกสูง สามสิบ เซนติเมตร
องค์ที่สองสูงยี่สิบแปดเซนติเมตร
นายชัยพรพิมพิทักษ์หัวหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลละหารทราย
ก็ได้โทรศัพท์ติดต่อสำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชศรีมา
พร้อมส่งรูปถ่ายเทวรูปสำริททั้งสององค์ไปให้ดูทางอีเมล
ซึ่งภายในสัปดาห์นี้ทางเจ้าหน้าที่ศิลปากร